คดีของน้องเอ๋ยที่ถูกในตั้มในตั้มฉายาอะไรนะ
ตั้มไส้แตกเอาปืนยิงแล้วก็เอาศพไปทิ้งน้ำ
ทีนี้มันมีหลักฐานว่าเห็นผู้หญิงคนนึงชื่อนินเนี่ยเหมือนกับช่วยด้วย
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เมื่อวานค่ะตำรวจก็มีการตั้งโต๊ะแถลงแล้ว
แล้วบอกเหตุผลด้วยนะว่านินโดนในตั้มทำอะไร
ถึงมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการฆ่าแล้วก็เอาศพของน้องเอ๋ยไปทิ้งนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะ
ตั้มคนนี้คือนายทงชัยกลางเมืองอายุสามสิบปี
เขาก่อเหตุใช้ปืนยิงนางสาวปัชญาปวงสุขหรือว่าน้องเอ๋ยอายุ ยี่สิบสอง ปี
พอเสียชีวิตแล้วแล้วก็มีการเอาศพไปทิ้งน้ำ
ซึ่งมีนางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาหรือว่านินอายุ ยี่สิบหก ปี
เพื่อนของนายตั้มช่วยหามศพไปทิ้ง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาไปทิ้ง
มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมัดเป็นหลักฐานได้นะคะ
หลังจากที่นายตั้มก่อเหตุตำรวจใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็ตามจับตัวได้ที่จังหวัดตราด
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
แล้วล่าสุดเมื่อวานพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นก็มีการตั้งโต๊ะแถลงค่ะ
โดยตำรวจบอกว่าในตั้มสารภาพ ว่ายิงน้องเอ๋ยตาย
คือมีการไปเซลฟี่ไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
สถานบันเทิงก่อนเกิดเหตุ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการสอบพยานเพิ่มเติมต่อไป
ว่ามีแค่เรื่องชู้สาวหรือว่ามีประเด็นอื่นด้วย
ซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะก็ได้มีการติดตามจับกลุ่มตัวนิน
หรือว่านางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาอายุ ยี่สิบหก ปี

นินก็ให้การว่ารู้จักกับนายตั้มแล้วก็สนิทกัน
ทีนี้ก็มารู้ว่านายตั้มมีการคบหากับเอ๋ย
แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกันยังคบหากันยังกินเที่ยวด้วยกันอยู่
แล้วช่วงที่เกิดเหตุนินก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

คุณผู้ชมจำได้ไหมนินเขาเคยออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คือพูดประมาณว่าสถานการณ์ที่ฉันเจอมา

เพราะว่าเห็นว่าทุกคนจะเห็นว่าพอฉันอยู่ด้วยกัน
ฉันก็จะต้องร่วมรู้เห็นไปหมด
แต่รู้ไหมว่าฉันโดนอะไรมาบ้าง
ทีนี้นั่นแหละค่ะนินก็บอกกับตำรวจนะ
ว่าช่วงที่เกิดเหตุที่นินหนีไม่ได้
เพราะว่าในตั้มเอาปืนจี้แล้วบังคับข่มขู่
ให้นินช่วยเหลือเอาศพของน้องเอ๋ยไปทิ้ง

ตำรวจจะมีการนำตัวทั้งนินและตั้ม
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก่อนจะนำตัวนินและตั้มไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นต่อไป
ส่วนบรรยากาศที่วัดสุนันทาวาส
ที่บ้านกุฎกว้างหมู่แปดตำบลกุฎน้ำใส
ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะเนี่ย
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เมื่อเย็นวานนี้เนี่ยนะคะน้องแกรมมี่อายุเจ็ดขวบซึ่งเป็นลูกของน้องเอ๋ย
ก็มาบวชหน้าไฟจะอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ไปสู่สุขตินะคะ
บรรยากาศเมื่อวานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนคุณแม่ของน้องเอ๋ยก็บอกว่าจะต้องให้ตำรวจทำคดีนี้
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอให้ได้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็อยากให้นายตั้มได้รับโทษหนัก
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าตอนที่ฆ่าน้องเอ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ยังทำทีทำท่าติดต่อคุณแม่มาอีก

ทั้งที่ตัวเองฆ่าลูกแม่แล้วทั้งไปแล้วด้วยซ้ำ
คือแม่บอกว่าพอตอนหาลูกแม่ไม่เจอ
ตั้มก็ติดต่อมาหรือว่าแม่อยากไปดูที่คอนโดไหม